จากอดีตคู่รักมาต่อกันที่คู่ซีถึงเวลาแล้วนะ
มากันที่คู่ซีของดิฉันกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับแน็กชาลีและโฟกัส
บอกเลยว่าคู่นี้เขามีโอกาสมาโคจรปะกันทั้งที
จับไมค์ร้องเพลงคู่ซะหน่อยเป็นไง

เพราะว่าถ้าเกิดว่าจำเนื้อเพลงไม่ได้ก็ดูเนื้อมันไปซะเลยคุณผู้ชมค่ะ
เขาจะมาโชว์ร้องเพลงด้วยกันแล้วคู่เนี้ยเขายังมาโชว์หยุมหัวกันด้วยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โชว์ความซีให้เราได้เห็น
ซึ่งแน็กบอกว่าครั้งนี้ให้เพื่อนมาคอยคุม
โฟกัสบอกว่าที่มาคุมครั้งนี้เพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนมาก

คืออยากจะขอให้เพื่อนอยู่นิ่งนะ

เลิกพูดสักทีเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย
แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไป

พร้อมกับบอกแน็กด้วยความเป็นห่วงนะคะ
ประโยคเด็ดเดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังรับรองว่ามีสะดุ้ง

ตัวเนี่ยพูดจริงนะผมมีหลักฐานแต่ถ้าอีกฝ่ายยืนยันว่าไม่ใช่ก็ตามนั้น

มาถล่มที่เจ้าตัวได้เต็มที่เลย

ยกเว้นครอบครัวเอาไว้ด้วยนะครับ

ต้องซ้ำเติมเพื่อนอยู่แล้วเราต้องซ้ำเติมเพื่อนอยู่แล้วชอบซ้ำเติม

ตอนนี้ก็บอกให้มันอยู่เฉยค่ะแล้วก็ทำงาน
เงียบ เงียบ ครับ ครับ
สองเดือนก็สองเดือนครับผม

ครับผมฮะ แน็กเป็นคนที่พูดจาแบบไม่ค่อยเรียบเรียงคำพูด
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ดังนั้นเวลาสัมภาษณ์ออกไปอะ

มันอาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าไม่เข้าใจถามได้ค่ะ เดี๋ยวตอบให้ ดีมากเลยอะ ดีมากเลยที่มีโฟกัสอยู่เคียงข้างแน็ก ทำให้ทุกอย่างเรียบเรียงออก นี่แหละ
มาเออพวกเราเข้าใจง่าย สรุปม้วนเดียวจบ นะคะน่ารักมากเลยคู่นี้ค่ะ